น้องน้ำ ตลอดเวลาห้าปี แม่เฝ้าขอคอยแม่เฝ้าตามหา
แม่ไม่ละความพยายาม แต่เวลาเนี้ยแม่เจอลูกแล้ว
เขาอ้อนรุนแรงค่ะพอไม่ถูกใจก็ทุบตีน้องค่ะ
เพราะหลังจากน้องทำงานเขาแค่ได้สองเดือน
เป็นว่าถูกตีแทบทุกวันค่ะ
คือทำอะไรไม่ชอบใจกับตีนะคะจนเขียวไปทั้งตัวค่ะ
แล้วก็มี แม้กระทั่งกรามหักซี่โครงหัก
เด็กแค่อายุสิบหกเองเป็นท่านจะทนไหวไหม
ไม่มีการส่งโรงพยาบาลแถมถูกล่ามโซ่อีกต่างหาก
ให้ใส่แพมเพิร์ตแล้วขังไว้ที่นอกระเบียง
ตีกันทุกวันมาเจอกันซ้อมกันทุกวัน
หน้าบวมหัวบวมกระตาเปิด
จิตใจอำมหิตเหลือเกิน

ถ้ามันไม่ดีมันไม่อะไรทำไม่มาคืนแม่
ไปทุบตีลูกฉันจนตายลูกฉันทั้งคน
เป็นหัวอกแม่ก็ต้องทรมาน
แล้วยิ่งรู้สภาพมันทำอย่างเงี้ย มันทุกข์ทรมานนะพี่

คุณผู้ชมคะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ข่าวนี้เป็นข่าวที่ดังแล้วคนก็สนใจมาก
เนื้อหาของเรื่องในข่าวเองเนี่ยนะคะมีความสลับซับซ้อน
แล้วก็จริงแล้วถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่คนหายไป
จนกระทั่งมั่นใจว่าน่าจะไม่อยู่แล้ว
แต่อยู่ที่ไหนต้องการหลักฐานว่าไม่อยู่แล้วนะ

จนกระทั่งมาขุดขึ้นมาเห็นโครงกระดูก
แล้วก็ส่งตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ
คือมันกินระยะเวลาแล้วมีรายละเอียดอยู่เยอะ
เพราะฉะนั้นคนก็เลยสนใจเรื่องข่าวนี้
แล้วก็ที่สำคัญคนที่จะให้ข่าวนี้ได้เนี่ย
ละเอียดที่สุดเนี่ย คือคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะ

คุณแม่ก็ตามหาลูกตัวเองข่าวนั้นน่ะสามปี

คุณแม่ตามหาเองในแต่ละขั้นตอน
ไปติดต่อที่นั่นไปติดต่อที่นี่

และสุดท้ายคุณแม่เองก็เป็นคนยืนยันกับตำรวจ

โดยที่ยังไม่ได้เห็นผลนิติวิทยาศาสตร์ซะด้วยซ้ำ
วันนี้เราจะคุยกับคุณแม่ของน้องน้ำเด็กอายุ๑๖
อายุสิบหกคือตอนห้าปีที่แล้ว
ที่เธอไปทำงานแล้วเธอก็หายไป
การติดต่อกับครอบครัวขาดการติดต่อกับแม่นะคะ

คุณแม่จันทิราศรีศักดิ์สวัสดีค่ะคุณแม่

มันคล้ายกับข่าวที่คนคุ้นเคยเลย
ใช่แม่ตามหาลูกใช่ค่ะถึงแม้ว่าจะมั่นใจ
หรือว่าทำใจเผื่อไว้แล้วว่าลูกคงไม่อยู่
ก็ยังเดินหน้าที่จะหาต่อว่าที่เราคิดมันใช่ไหม

แล้วก็คืบหน้าสำหรับครอบครัวแม่ก็คือช่วงวันสองวันนี้เอง

เพื่อยืนยันว่าที่แม่คิดหรือเตรียมใจไว้

คือแม่แน่ใจโดยที่ไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ
ไม่ต้องตรวจใดไม่ต้องการพยานหลักฐานยืนยันอะไรเลยเหรอ

แม่มั่นใจเต็มร้อยว่าน้องคือน้องแน่ๆว่าน้ำแน่ๆ
เพราะว่าสรีระร่างกายนี่เส้นผมนี่ซี่ฟันนี่
หรือว่าโครงหน้าของน้องนี่แม่จำได้แม่นยำค่ะ
บอกแล้วไงค่ะถึงแม้ลูกจะเป็นเท่าทุลีแม่ก็ยังจำลูกได้
เพราะว่าสายใยความเป็นแม่ลูก
คุณแม่คะตลอดระยะเวลา
ถ้าเรานับตั้งแต่ที่น้องออกไปทำงานและหายไป

ปีห้าห้าตอนนั้นน้องอายุสิบหกปี แม่เล่าตั้งแต่เริ่มเรื่องเลยค่ะว่าน้องออกไปทำงานได้ยังไง ใช่ค่ะ
ก็เริ่มต้นน่ะแม่รู้จักเพื่อนซึ่งเป็นช่างเสริมสวย ชื่อเล่นลูกปลานี่แหละค่ะ ค่ะ
เขาก็ทำมาแล้วอีกนายจ้างคนนี้ก็ทำผมร้านนั้นเช่นกันค่ะ
ก็เลยสอบถามผ่านจากลูกปลามาว่าเออมีเด็กไหมอยากได้แม่บ้านมาทำงานบ้าน
เพราะว่า เด็กขาดอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งลูกปลามันก็รู้จักพี่ว่าน้ำอะ มันก็ยังว่างอยู่อะไรประมาณนี้
ก็ น้ำก็ยังช่วยแม่งานแม่อยู่ตลอดก่อนหน้านั้น และช่วงพศนั้นก็เศรษฐกิจมันก็ตกสะเก็ดด้วยแย่ มาก ๆการค้าขายมันก็แย่ อืม อืม อืม อืม
แม่ก็เลยสอบถามน้ำว่าเออมีคนพี่ป่าน่ะติดต่องานมาให้หนูเต็มใจจะทำให้ลูก ค่ะ
ทำงานคงเขาบอกไม่ลำบากเป็นงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยถือกระเป๋าเดินตามเขา
แล้วน้ำก็ว่า เออถ้าช่วยแม่อีกแรงได้ไหมน้ำก็ได้จ้ะแม่หนูยินดีช่วย
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนคุณแม่ตัวคนเดียวเนี่ยเลี้ยงลูกทั้งหมด
สองคนค่ะตอนนั้นลูกชายอีกคนย้ายเอาไปเลี้ยงคนโตค่ะ คุณยายไปเลี้ยง
ซึ่งเราก็รับน้ำกับน้องเกดคนเล็กค่ะ อยู่กับเรา คนโตค่ะ น้ำเนี่ย ตอนที่ก่อนจะไปทำงานนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเขาเรียนหนังสือไหม ก็เรียนอยู่ชั้นปห้าแล้วพอขึ้นปหกแม่ก็ทำเอกสารทุกอย่าง
ใช่แล้วก็อายเพื่อนด้วยว่าโดนล้อแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ย โดนล้อว่า เออ แบบเขาเหมือนเด็กใน โดนล้อเรื่องอะไรคะ ขออภัย
ปห้าปหกสมัยนั้นเข้าตัวใหญ่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยอาย ใช่จ้ะ อืมแปลกหูแปลกตาเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นคุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ อ่า ค้าขายค่ะ

คือเหมือนกับคู่กันมาตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าเท่ากับว่าถ้าคนโต

เพราะเขาเป็นลูกคนที่สองแล้วก็มีน้องอีกคน
เก่งมากในการทำงานนะคะ
เขาไม่เคยเกี่ยงเลย ให้ทำอะไรก็ทำได้
แม้กระทั่งเสิร์ฟอาหารเราก็สงสารลูกจับใจ
งานมันเหนื่อย แต่เราก็สงสารลูก
แต่เขายินดีช่วยทุกอย่าง อืม
คือเป็นเด็กไม่เกียจค้านช่วยแม่
หลักคู่กับแม่ใช่ไหมคะ
ทีนี้พอตอนนั้นคุณเพื่อนเพื่อนของคุณแม่เนี่ย
เจอคนที่มาถามว่าจะหาเด็กไปช่วยงานบ้านนะคะ
คนที่มาถามหาเด็กเนี่ยคือตัวของโมนาหรือเป็นแม่ของเขาคะ

เขาทำงานอะไรคะตอนนั้นที่เขามาถามหาเด็กทำงาน
ถามเนี่ยลูกปลาเขาบอกว่าที่บ้านฉันน่ะเลี้ยงงัวนะ
แล้วก็ต้องหิ้วน้ำยาฉีดงัว เดินกระเป๋าน้ำยาฉีดอยู่
เดินตามหลังเขา เอองานมันไม่หนักไม่เหนื่อยหรอก อืม
เขาบอกแบบนั้น ฉันก็ถามลูกแล้วว่าน้ำเต็มใจทำไหมล่ะลูก
คือวันนั้นเราพาไปคุยกันที่บ้านเขาที่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ซึ่งแม่เขาก็อยู่ด้วยตอนนั้นเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
คือคุณแม่เนี่ยคนเพชรบุรีโมนาก็เพชรบุรี
คนเพชรบุรีค่ะ พื้นเพคนเพชรบุรี
แล้วตอนที่จะเอา น้องน้ำไปทำงานก็คือทำทำงานที่เพชรบุรี
กรุงเทพค่ะ ไปทำที่กรุงเทพ
แค่ให้ไปถือกระเป๋ากระเป๋าอะไรคุณแม่
แม่ก็ไม่สั่งแต่บอกว่าน้ำยาฉีดงัวเขาพูดอย่างนี้
แม่ก็ไม่ทราบกระเป๋านะคะ แล้วเรารู้ไหมตอนนั้นเขาทำงานอะไร?
แต่ไอ้ปาบอกว่าเขาอาชีพเดินแบบด้วย อ่าค่ะ อ่า
แม่ก็ไม่ได้อะไรบอกป๊าเธอรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
แม่ไม่รู้จักเขามาก่อนหมายถึงว่าพี่ไม่รู้จักเขามาก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
ปางว่าเออพี่เขาเป็นคนดีนะหนูก็รู้จักเขามานานแล้ว
บอก ปาการันตีเองนะพี่ไม่รู้จักอะไรแบบนี้
ป้าก็ ใช่ใช่เพราะว่าตอนนั้นเขาเลี้ยงงัวคอก น้ำยาฉีดวัวใช่ไหมคุณแม่
แต่อยู่ที่ กรุงเทพเหรออ่า แล้วก็ขายพวกเนื้องัวชำแหละเองอะไรอย่างเงี้ย
ที่เพชรบุรีด้วย ค่ะเขามีเด็กอยู่ที่บ้านเขาหลายคนไหมคะเด็กทำงาน
วันนั้นที่เข้าไปมีแม่เขามีน้องลูกลูกสาวเขาแล้วก็ตัวเขาเองที่พี่เห็นแค่นั้น
ก็ไม่ได้เห็นเด็กคนอื่นในบ้าน คุยกันอยู่นานไหมถึงเราถึงยอมให้ลูกสาวไปทำงานกับเขา ใช่
นานอยู่ค่ะนานอยู่ค่ะ คือคุณแม่ก็ไม่แน่ใจเขาไม่เคยออกจากอกคุณแม่เลย
น้องปลาอะไรนี่ก็ไปคุยด้วยไม่เคยเลยค่ะ เขาเขาไม่เคยออกจากอกแม่ไปไหน
ไม่เคยห่างแม่เลยใช่ไหม ไม่ค่ะ คือตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยไม่เคยห่างกัน
ไม่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ เหมือนกับไม่อิดออดด้วยใช่ไหมแม่?
คือเขาเต็มใจไป อืม ทีนี้ค่ะคุณแม่ตอนที่คุยกันเสร็จแล้วตัดสินใจ
ตัวน้องเองเนี่ยก็เต็มใจไป พอคุยกันแล้วอะให้ลูกไป
จ้างบอกว่าฉันจะให้เงินเดือนลูกเธอหกพันนะ แล้วจะมาบ้านพามาบ้านทุกอาทิตย์
เพื่อจะได้ไม่ต้องคิดถึงกันบ่อยนานอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็ยินดีว่า
เออก็นะก็ได้เห็นลูกบ่อยๆแม่ก็ยินดีค่ะ
แล้วเขาทำตามนั้นไหมคะ?

พอทำงานในอาทิตย์แรกแม่ก็ก็คอยน้ำทำไมไม่มาอาทิตย์หนึ่ง
แม่ก็เลยไปสอบถาม ทำไมน้ำไม่มาเหรอ
ไหนว่าจะพามาทุกวันอาทิตย์
เขาก็บอกยังไม่ว่างที่จะมายังมีงานยุ่งอยู่
เออพอทำงานได้หนึ่งเดือนแรก
เขาก็ให้คนมาส่งค่าจ้างน้องครึ่งหนึ่งคือสามพันบาท
โดยให้คนลูกจ้างเขามาส่งให้แม่ที่ร้าน
ขอให้ครึ่งหนึ่งนะ เอาน้ำ ต้องเอาไว้ครึ่งหนึ่งค่ะ
เผื่อจะซื้อของส่วนตัว
แม่ก็บอกไม่เป็นไรเผื่อน้องใช้ธุระ แม่ก็ไม่ว่า ค่ะ
คือเราติดต่อลูกเองไม่ได้

แล้วที่เขาบอกว่าจะพาน้องมาให้เจอหน้ากับแม่ทุกอาทิตย์ไม่ได้มา

ตั้งแต่วันแรกที่น้องก้าวออกจากบ้านไปทำงานนานแค่ไหนแม่ถึงได้คุยกับน้องคะ
แค่หนึ่งเดือนแรกพอ กุมภาแล้วก็ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยค่ะประมาณนั้น
แม่ได้คุยกับน้องเดือนละครั้งหรือว่าสัปดาห์ละครั้งหรือยัง
ได้แค่ครั้งเดียวพี่ติดต่อได้แค่ครั้งเดียวค่ะ
แม่โทรศัพท์ไป น้องมีโทรศัพท์มือถือไหมคะ?
แม่พยายามเอาโทรศัพท์ให้น้องนายจ้างบอกอ๋อไม่ต้องเราใช้ผ่านเบอร์เขา
เราบอกอ้าวน้องก็มีโทรศัพท์ทำไมไม่ให้ไปพี่ก็ยังสงสัย
ไม่เป็นไรหรอกติดต่อเบอร์เขาเพราะเขาซึ่งเขาให้เบอร์โทรศัพท์ของเขามาในจ้าง

แม่โทรไปหาเขา แม่โทรไปหาน้ำ
ช่วงเดือนมีปลายมีนาเมษาเนี่ยค่ะแม่ก็โทรไปหาเขา
เออโมนาทำไมไม่พาไอ้น้ำมาล่ะเนี่ยแม่คิดถึงน้ำนะ อืม
เออขอคุยสายกับน้ำหน่อย

ช่วงนั้นน้ำก็ยังเสียงใสอยู่
ถามว่าน้ำทำงานเป็นไงมั่งลูก

ถ้ามันหนักมันเหนื่อยก็กลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องทน
จ้ะแม่หนูทำได้หนูทนได้
ซึ่งอันนั้นแม่ก็สงสารพอดูแล้วคำว่า
ทนได้ของเขาเนี่ยมันก็คือคงจะหนักแล้วมั้ง
น้ำกลับบ้านนะลูกถ้าทนไม่ไหว
ค่ะแม่ แม่จ๋าหนูคิดถึงแม่นะจ๊ะ
เสียงสุดท้ายเขาก็วางสาย
คุณแม่ได้คุยกับน้องกี่ครั้งคะ
นับตั้งแต่ที่น้องออกไปทำงาน

น้องออกไปแล้วจากที่คุยโทรศัพท์เนี่ย

ครั้งที่สองแม่พยายามจะติดต่ออีกทางนู้น

ก็บอกขอคุยกับน้ำหน่อยนะ

ขนาดไม่ว่างคุยกับแม่ได้เลยเหรอ

ก็วางสายไปเลยไม่พูดคุยกับแม่
แล้วแม่พยายามจะไปหาน้ำ

คือตอนนั้นแม่ก็ยังพยายามใจทนรออยู่
เพื่อว่าเขาจะพาลูกกลับมาหา

ที่เขาไปทำที่กรุงเทพมันที่ไหน
ก็บอกแม่ว่าเขตสุขุมวิทคอนโดสุขุมวิท

แม่ได้คุยกับน้องครั้งเดียวที่ได้ยินเสียงลูก

แล้วครั้งที่สองที่แม่โทรไป

เท่ากับว่าตั้งแต่ น้องออกไปทำงาน
แม่ได้ยินเสียงลูกตัวเองครั้งเดียว

แล้วจากนั้นก็ไม่รู้ยังไงอีกต่อไปเลย

นานแค่ไหนถึงรู้สึกว่าผิดปกติแล้ว

แม่ก็รู้สึกมันผิดปกติมาก
จากที่เคยตกลงกับเราจะพาลูกมาหา

เขาก็แจ้งว่าเนี่ย น้องน้ำหนีออกจากบ้านเขา
พี่ก็ตกใจ ถามว่าหนีออกจากที่ไหน

เขาบอกออกจากที่เพชรบุรีตอนตีห้า

พี่ก็ถามว่าน้ำมาด้วยใช่ไหม

ถ้ามาจริงทำไมมาส่งลูกที่หน้าบ้านพี่

เด็กเดินจากบ้านทำไมไม่เรียกกลับมา
เขาก็ไม่รับไม่พูดวางโทรศัพท์อีก
หลังจากนั้นพี่ก็เลยออกตามหาลูก ที่เมืองเพชร
คุณแม่เริ่มตามหาที่เพชรบุรีก่อน ใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำกลับมาที่เพชรบุรีคือบ้านแม่ของเขา ใช่
แล้วน้ำก็ออกจากบ้านไปตอนตี๕
จากบ้านแม่เขาที่เพชรบุรี

ก็จุดเริ่มต้นก็คือหน้าบ้านเขานี่แหละ

จนเส้นของนามอนแม่ก็ถามตลอดว่าน้ำเคยเดินผ่านเส้นนี้ไหม

หลังจากนั้นก็แม่ไปตามจุดที่เพื่อนที่น้ำเคยไป

ไปตามหาไม่มีใครเคยเห็นเด็กคนนี้เลย

ไม่มีช่วงที่ว่าน้องมาทำงานแล้วไม่มีใคร

เขาเป็นเด็กที่ถ้าออกไปที่ไหนแล้วกลับมาบ้านถูกไหมแม่

เพราะว่าจะมืดไหนเขาต้องนอนบ้าน

เขารู้เส้นทางที่ว่าถ้าสมมุติจะกลับบ้านจะไปยังไง

ไม่ถึงเดือนแค่วันสองวันก่อน
คุณผู้ชมคะเด็กอายุสิบหกคนนี้เนี่ยนะคะจากอกแม่ไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ
แล้วก็ประมาณสักเกือบเกือบจะสองเดือน แม่ได้คุยกับลูกครั้งเดียว เป็นการที่แม่โทรไปเพื่อคุยกับลูกสาว
แต่ว่าโทรไปเนี่ยต้องโทรไปที่โทรศัพท์ของนายจ้างคือโมนา แล้วก็ได้คุย แม่ก็ถามว่าเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็อย่างที่แม่เล่าเมื่อสักครู่นี้ว่า น้องยังบอกว่าทนได้อยู่นะคะจากนั้นติดต่อไปก็ไม่ได้คุยอีกเลย
จนกระทั่ง แม่ได้รับโทรศัพท์จากนายจ้างคือโมนา ว่าเขาพาลูกสาวแม่กลับมาที่เพชรบุรีที่บ้านแม่ของเขา
ตำรวจไม่ได้ไม่ได้มาบอกแม่เพิ่มเติมว่า เจอไม่เจอ
สอบใครแล้วบ้างมีเบาะแสอะไร มีสงสัยว่าเจอศพใครแล้วให้แม่ไปดู

เท่ากับว่าเรื่องของน้ำนี่ คือเงียบเลยนะก็เงียบ

แล้วมันก็เงียบอย่างนั้นมาสี่ห้าปีเนี่ยนะ

ตอนนั้นแม่หมดหวังแล้วยังคะ มันสี่ห้าปีอะไม่ได้อะไรมาเลยอะ
หมดหวังแล้วไหมก็ยังพยายามค้นหาอยู่นั่นแหละค่ะ
ก็อย่างน้อยว่าจะเป็นหรือจะตายอะไรอย่างนี้
ถึงแม้ตายก็ขอให้ได้ศพ

สุดท้ายจากที่เงียบมาสี่ห้าปีเนี่ยนะแม่
อยู่ดีเรื่องนี้โผล่กลับมาได้ยังไงคะ
มันอยู่ดีมันเข้ามาในชีวิตแม่ได้ยังไงอะ

มีคนเอารูปภาพของน้ามาสอบถาม
ในเมืองตรงเขตที่แม่เคยทำงานอยู่ตรงนั้น
เคยเห็นเด็กคนนี้ไหมเขาอ๋อรู้จัก

เขาก็เลยบอกบ้านช่องถึงที่อยู่ของเราปัจจุบันนี้เลยค่ะ
กลายเป็นว่ามีคนมาตามหาลูกแม่เนี่ยนะคะ

เขาน่าจะเป็นคนสำคัญที่นำเบาะแสมาให้แม่ใช่ไหมเนี่ย คนนี้ ผู้หวังดีค่ะ
คุณแม่ ดิฉันจะถามทุกอย่าง
แต่คุณแม่ตอบได้แค่ไหนที่จะไม่กระทบคดี
แล้วแต่นะคะเพราะเรื่องนี้ยังต้องดำเนินไปต่อนะคะ
คนคนนั้นแหละคือคนที่พาเอาหลักฐานความคืบหน้าของน้ำมาให้

เขาก็เล่ารายละเอียดทุกอย่างว่า
น้ามาเสียชีวิตไปแล้วนะเมื่อปีนี้อะไรอย่างนี้

เขาให้ดูหลักฐาน ต่าง ให้ดูหลัก ฐาน

รูปภาพรูปคนที่ทำ
หรือว่ารูปหน้าคนที่นายจ้างอะไรแบบนี้
แล้วก็เบาะแสเขาก็เล่าเรื่องมาให้ฟัง

ใช่ค่ะ
มันเป็นการทำร้ายที่แบบ

ตั้งใจฆ่าหรือว่ามันเกิดจากอะไร?

พอรู้อีกทีก็คือเขาเสียชีวิตแล้วอะไรอย่างนี้
ก็รู้ที่เบาะแสว่าเออ
ถูกตีนะพูดไม่จาไม่ถูกใจก็ถูกตีถูกซ้อมอะไรอย่างนี้
เอาไปล่ามโซ่ไว้นอกระเบียงให้นุ่งแพมเพิร์สตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาบอกไหมว่าเหตุการณ์วันที่น้องโดนทำร้าย
จนถึงเสียชีวิตมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะ

น้องถูกทำร้ายบ่อยไหมแม่
ก็คงจะบ่อยนะคะ ขนาดกรามหักซี่โครง
หักกระดูกเชิงกรานหักเนี่ยค่ะ

เขาเล่าไหมว่าโมนาเป็นนายจ้างแบบไหน
หรือเป็นคนอารมณ์ยังไงนิสัยยังไงค่ะ
ล่าสุดเขาก็เล่านะคะว่าเป็นอารมณ์ร้าย
แบบแม่บ้านคนก่อนก็เคยโดนตีมาก่อนอะไรอย่างนี้

อืมค่ะซึ่งตอนที่แม่ได้หลักฐานเนี่ย
แม่เอาหลักฐานต่างที่ได้มาในมือเนี่ยไปทำอะไรต่อคะ
แม่ก็ขึ้นมาที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาเลยค่ะ
คือเอาเอกสารทุกอย่างมาให้ท่านดูค่ะ
ซึ่งเอกสารที่แม่มีหลักฐานทุกอย่างที่แม่มี

ก็ไม่เป็นบางส่วนไม่ละเอียดขนาดนั้นค่ะ
แต่มีบางส่วนคือเริ่มรู้ทิศทางแล้ว

จากที่ไม่เคยออกจากเพชรบุรีเนี่ยนะ
หอบขึ้นมาที่มูลนิธิปวีนาที่กรุงเทพ

มาช่วยกัน แล้วก็มากรุงเทพ

เสร็จแล้วพอเอาไปที่มูลนิธิปวีนาแล้วยังไงต่อคะ
ท่านก็พิจารณาดูค่ะว่ามันความจริงไหม
ท่านก็ให้ทีมงานของท่านสืบดูค่ะ
แล้วท่านก็ส่งเรื่องดำเนินเรื่องให้
มูลนิธิปวีนาเป็นคนส่งเรื่องให้กองปราบใช่ไหมคะ

ทีนี้พอไปเข้ากองปราบปุ๊บเนี่ย

เพราะว่าที่แม่ได้หลักฐานมาคือ ยี่สิบสี่ ตุลาคม

ท่านก็เริ่มดำเนินสืบค่ะ

เมื่อพบบ่อแสเออมันเหมือนว่าแน่ชัดแล้วประมาณนี้

ชรแม่ไม่ยินดีให้ทำงานนี้นะคะ ท่านก็เลยประสานงานให้ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตำรวจที่รับไปนี่ก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมาก เขาก็ อืม
ที่เจาะคือวันที่สามพฤศจิกายนนะคะ ท่านก็ขอหมายศาลแล้วก็เข้าบริเวณที่เกิด
หาน้ำก่อนว่าเสียชีวิตแล้วไหม
แล้วถ้าเสียชีวิตแล้วศพอยู่ไหน

ตามข่าวเนี่ยคือบ้านแม่ของโมนานั่นแหละ

บริเวณบ้านคือซีกนอกรั้วอะไรประมาณนี้
อืมบริเวณบ้านเขา

เจอตรงที่บริเวณต้นตานที่ว่านั่นแหละค่ะ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าเอาไปฝังไว้ที่ใต้ต้นตาล

โอ้โหก็คือเกือบติดกำแพงเขาเลยใช่ไหม?

ทีนี้พอตำรวจไปปุ๊บขุดขึ้นมา

เขาได้เบาะแสยังไงว่าจะต้องอยู่แถวนั้นน่ะ

คือวันนั้นช่วงเก้าโมงเช้าอะค่ะ
มีคนโทรมาแจ้งแม่ว่า
เนี่ยมาถึงตรงบริเวณต้นตาลแล้วนะ

แม่ขอจุดทูปก่อน แม่ขอจุดทูปก่อน
แม่ก็เลยจุดทูปบอกน้ำบอกเจ้าที่เจ้าทาง

โดนบันดาลให้ตำรวจเจอด้วย

เปิดทางให้ตำรวจเจอศพน้ำด้วย

แม่ทราบว่าเจอสักประมาณเที่ยง
แม่ขออยู่ที่บ้านด้วยใจกระวนกระวายแล้ว
คือคอยฟังข่าวว่าเออเจอศพแล้วนะ
ท่านก็บอกเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมารับตอน
ท่านก็มารับฉันขึ้นรถไปกับท่านตอนบ่ายสามอะค่ะ

พอเห็นโครงกระดูกแม่ก็มั่นใจว่าเป็นน้ำแน่
คือแม่ไม่รอผลนิติวิทยาศาสตร์อะไรเลย

เหมือนที่แม่เล่าให้ฟังต้นรายการอย่างที่ออกข่าว
อะไรที่ทำให้แม่จำได้ว่าน่ะลูกแม่
สรีระร่างกายโครงกระดูกสัดส่วนเส้นผมซี่ฟัน
แม่จำได้แม่นยำว่าเป็นน้ำ
โครงกระดูกเท่าที่เราเห็นเบื้องต้นนะคะคุณแม่

มันบอกตรงกันไหมลักษณะการทำร้ายน้อง
ตรงกันมากเลยค่ะตรงกันทุกประเด็นเลยค่ะ
น้องถูกทำร้ายยังไงบ้างคะแม่ในรายละเอียด
แม่ทราบว่า แพทย์ แจ้งเบื้องต้นว่า
กามหักซี่โครงหักแล้วก็เชิงการหักกระดูกค่ะ
หลักฐานที่แม่ได้มาเนี่ยคนทำเนี่ยคือโมนา

ละเอียดขนาดที่ว่าใช้อะไรทำร้ายน้อง
หรือทำน้องยังไงละเอียดขนาดนั้นไหมคะ?
ล่าสุดก็บอกว่า เอ่อ พลั้งมือใช้กระป๋อง
ฉีดยุงตีที่ใบหน้าน้อง
แล้วส่วนอื่นๆที่หักล่ะคุณแม่
นั้นแม่ก็คงจะคิดว่าเขาถูกทุบตีทุกวัน

ปกติเขาเป็นคนนิสัยใจคออารมณ์เป็นยังไงคะ

ก็คิดว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้าย
ซึ่งเพื่อนคุณแม่น่ะที่บอกว่ารู้จักคนนี้มานานแล้วน่ะ
เพื่อนคุณแม่เขารู้ไหมว่าคนนี้มีอารมณ์แบบนี้
จะรู้เหมือนกันเขาก็ตกใจเหมือนกัน
ลูกจ้างก่อนหน้าน้องน้ำเนี่ยถูกแบบถูกทำขนาดนี้

โดยเฉพาะตอนที่แม่โทรหาลูกแล้วไม่ได้คุยกับน้ำเนี่ยนะคะ
แม่รู้สึกรู้สึกได้ไหมว่าเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรง
ก็หลังก็เริ่มจะรู้สึกเพราะอารมณ์เขาเกี่ยวกาดกับเราด้วยค่ะ
เวลาเราถามถึง หรือว่าเราอยากจะรู้เบาะแสอะไร
เขาไม่พูดเลยเขาดุเกรี้ยวกราดเราอะค่ะ
แม่สัมผัสได้ ว่าเป็นอย่างนั้น
ถ้าขอย้อนกลับไปนะคะตอนที่คุณแม่ได้คุยกับน้องแค่ครั้งเดียว
หลังจากน้องออกจากอกแม่ไปทำงานที่กรุงเทพเนี่ยนะ
น้ำเสียงวันนั้นแม่คิดว่าวันนั้นน่ะน้องน่าจะถูกทำร้ายแล้วหรือยัง
วันนั้นยัง
อาจจะไม่ใช่ถึงเสียชีวิตนะคะแต่หมายถึงว่าน่าจะถูก
อาจจะถูกต่อว่ารุนแรงถูกทุบตี
ถูกทำร้ายร่างกายมาก่อนแม้ว่าวันนั้นน้อง ยัง
น่าจะยังอย่างที่แม่บอกเสียงยังใสอยู่
น้อง ถูกตีน้องก็จะบอกแม่ตลอดใครทำร้ายแม่ก็จะบอกมาบอกแม่ตลอด
ใครรังแก่เขาก็จะมาบอกแม่ตลอดให้ไปปกป้องเขา
แม้กระทั่งอยู่โรงเรียนใครรังแก่ก็จะบอกแม่คนนี้รังแก่หนู
แม่ก็สามารถไปปกป้องเขาเอออย่าทำน้ำนะอะไรอย่างนี้ได้
แต่อันนี้น้องไม่ได้บอกว่าถูกทำร้าย
คุณแม่วันนั้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าศพน้องจะถูกฝังอยู่นอกรั้ว
แต่มันใกล้กับรั้วบ้านคุณแม่ของโมนามากเนี่ยนะคะ
บ้านเขาในวันนั้นเนี่ย มีใครอยู่บ้างตำรวจบอกไหมคะที่ตำรวจเข้าไปดู
เท่าที่ทราบก็คือมีแม่เขามีลูกสาวแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านปัจจุบันเนี่ยค่ะ

ตำรวจสอบไหมคะว่าคนในบ้านเขาเนี่ย รู้เห็นไหมรู้เรื่องไหม

เขาก็สอบแล้วล่ะค่ะว่า ก็มีส่วนร่วมอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยบอกว่าคือแยกเป็นสองอย่างนะคะคือทำร้ายน้ำจนเสียชีวิตเนี่ย

แต่ว่าคนรอบตัวของโมนากำลังจะสอบเพื่อไปถึงใช่ไหมคะว่าน่าจะมีส่วนในการอำพรางศพ

ซึ่งข้อมูลพอออกมาแบบนี้เนี่ย ตำรวจบอกไหมว่าตำรวจรู้ตั้งแต่วันแรกเลยหรือเขามีการรับสารภาพเขาพูดอะไรไหม
ก็รับสารภาพด้วยค่ะ

คือถ้าตามข่าวที่ออกมานะคะก็คือพี่ชายของโมนา ลูกสาวตัวเขาเองลูกสาวของโมนาแล้วก็มีลูกจ้างของโมนาเนี่ยข่าวออกมาแบบนี้

ที่น่าจะมีส่วนรู้เห็นแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมฆ่าใช่ไหม

คุณแม่สงสัยคนอื่นเพิ่มจากที่ข่าวออกไหม?

หลักฐานมันบอกถึงคนอื่นไหม หลักฐานที่ได้มาบอกถึงคนอื่นไหม

อืม
ทีนี้พอเจอน้องแล้วโดยไม่ต้องรอนิติวิทยาศาสตร์ ก็ไปที่ตัวโมนาละ ซึ่งได้ตัวแล้ว คุณแม่รู้แต่ละขั้นตอนที่ตำรวจไปเอาตัวเขามาไหมคะตำรวจบอกตลอดใช่ไหมคะ

เขาไปอยู่ที่ไหนคะเท่าที่ตำรวจบอกหรือแม่เห็นจากข่าวก็แล้วแต่
จากข่าวแล้วก็จับตัวได้ที่ไหนก็อะไรนะแม่ก็จำไม่ได้จังหวัดอะไรเนี่ย
ไปจับตัวได้ที่ต่างจังหวัด ใช่ไหมคะไปจับตัวได้ที่ฉะเชิงเทรา ใช่ไหมคะอันนี้คือตำรวจไม่ได้บอกแม่เป็นการส่วนตัว อ่าค่ะ อ่าค่ะ

ดูตามข่าวเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็แม่ทราบแล้วว่าเขารับสารภาพ
ครึ่งหนึ่งไม่หมดโดยที่บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจตีเขาพังมืออะไรประมาณเนี้ยค่ะว่าด้วยว่าน้องมีโรคประจำตัวแม่ว่าถ้าน้องไม่สบายทำไมไม่พาลูกส่งโรงพยาบาลแล้วปล่อยให้เขาตายอย่างนั้นแล้วโรคประจำตัวอะไรซี่โครงหักกระดูกหักสักขนาดนั้นแม่สงสัยแล้วจริงน้องมีโรคประจำตัวไม่มีค่ะน้องแข็งแรงอันนี้เขาพูดเองใช่ไหม
ไหมว่าน้องมีโรคประจำตัว แม่ได้เจอหน้าเขาไหม ตั้งแต่ตำรวจจับตัวได้ ไม่ได้เจอก็เห็นแค่แบบแบบ ยังไม่ได้แบบเจอหน้ากันยังไม่ได้เผชิญหน้ากัน แต่แม่คงมีคำถามในใจเยอะ จ้ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในรายละเอียดของข่าวที่ออกมาเพราะว่าข่าวนี้เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอ มูลนิธิปวีณาส่งเรื่องไปที่ตำรวจกองปราบจากหลักฐานต่างๆที่ตำรวจสอบ

คือแม่ไม่ต้องเดินเองแล้วใช่ไหมคะ อ่า หลังจากนี้เนี่ยแม่ต้องไป ชี้ตัวหรือแม่ต้องไปให้ปากคำหรือขั้นตอนหลังจากนี้แม่ต้องไปทำอะไรบ้าง ใช่ค่ะ อันนี้แม่ก็ยังไม่รู้ค่ะยังไม่มีการแจ้งมาว่า ต้องนั่นไหมค่ะ อืมอืมตำรวจบอกไหมคะแม่ว่าผลนิติวิทยาศาสตร์ที่จะตรวจสอบยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นน้ำจริงเนี่ยจะออกมาเมื่อ
อืมไม่สวยเหมือนเดิม น่ากลัวเสียด้วยซ้ำ แม่รู้แม่รู้เรื่องเขาว่าเขาทำมาหากินยังไง
อยู่ยังไงเขาเหมือนรายละเอียดทั้งหมดที่ผ่านมาเกี่ยวกับโมนาเนี่ย

เพิ่งจะรู้จากข่าวมาเนี่ยค่ะว่าเป็นนางแบบไปเดินแบบอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่เราไม่รู้มาก่อน อ่าเราไม่รู้มาก่อนเลย ค่ะ
แต่รูปร่างหน้าตาเท่าที่เราเจอเปลี่ยนไป

หลังจากนี้คุณแม่เอาไงต่อ
ให้เขาได้ไปผุดไปเกิดสักทีค่ะ
พาน้ำกลับบ้าน พาน้ำกลับบ้าน
ในส่วนของคดีตำรวจบอกไหมคะ
ยังมีความยากในการหาอะไรอีกไหมหรือต้องรอ

อืม
จนถึงตอนนี้ที่ผ่านมาแม่ แม่คิดว่านะคะ

ถ้า ไม่มีใครสักคนคนนั้นเอาหลักฐานมาให้

ก็ถึงว่าแม่คิดมาตลอดว่าถ้าน้ำตายแล้ว
ขนาดแม่ไม่ได้สบน้ำเลยมันก็ไม่ยุติธรรมเนอะ
บังเอิญเป็นโชคของเขาด้วยแหละค่ะ ที่จะต้องมาเป็นกุศลสักที เขาคง
ทุกข์ทรมานนะคะ ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาที่ข่าวน้องเป็นข่าวข่าวใหญ่มากนะคะคดีนี้ช่วงสองสามวันมานี้เนี่ย มีใครที่เป็นญาติ

แต่ติดต่อแม่มาบ้างไหม ไม่ค่ะ แต่ว่า ล่าสุดมีคนที่เพชรอะโทรมาแจ้งข่าวว่า
มีคนมาตามหาเบอร์พี่
ว่า ให้ล้มคดีซะไม่งั้นเองจะเดือดร้อน
แม่บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนี้จะอยู่กันยังไงล่ะ

มีการพูดข่มขู่กันแล้วเหรอ
มีคนมาถามหาเบอร์แม่เหรอ เพื่อจะให้ล้มคดี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งแม่โดนแบบนี้มานานหรือยังคะหรือเพิ่ง ช่วงสองสามวันนี้เลยเหรอ ทั้งทั้งช่วงสองสามวันนี้พยานหลักฐานหรือแม้กระทั่งเจ้าตัวรับสารภาพ พึ่งพึ่งค่ะพึ่งค่ะ
ก็มีคนพยายามขอเบอร์มาขู่เนี่ยนะ ใช่ค่ะ
ก็ถึงได้พูดว่าถ้าเกิดเสร็จธุระเนี่ยแม่จะอยู่กันยังไง
คือที่ผ่านมาตลอดแม่ก็กลัวอิทธิพลเขามากพออยู่แล้วค่ะ
แต่ เหตุเกิดไม่กี่วันนี้ก็มีเหตุการณ์มาแบบนี้
ซึ่งทำให้แม่ต้องกลัวใช่ไหม
แล้วก่อนหน้านี้สี่ห้าปีมีคนพยายามถามหาเราไหม ไม่

มีคนแปลกหน้ามาวนเวียนแถวบ้าน ไม่ค่ะ
เพิ่งมามีตอนนี้เหรอคะ เอ่อ ใช่ค่ะ
ที่แม่รู้เอาเท่าที่แม่รู้ พอรู้ไหมว่า
เขามาทางไหนเขาเป็นญาติกัน เขาสนิทกัน
ไม่ทราบ ไม่ทราบเลยค่ะ
แล้วแม่วางแผนเอาไงคะ ก็คือ แม่อยู่อย่าง

คือถ้าจบเรื่องน้ำเนี่ยจะอยู่กันยังไงแค่นั้น

คุณแม่ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะน้ำเนี่ย ตั้งแต่โตมาเนาะ
เป็นลูกคนที่สองอะนะคะ เป็นเด็กยังไงคะ?
เด็กดีค่ะ ล่าเริงค่ะ เขาคนง่าย ใครๆก็รักเขา
เขาเป็นคนซื่อใช้อะไรก็ทำ ไม่ค่อยดื้อ

หลังจากที่แม่เจอโครงกระดูกซึ่งมั่นใจว่าเป็นน้ำแล้วเนี่ยนะคะแม่ฝันถึงเขาอีกไหม
ช่วงสองสามวันมานี้ค่ะ ยังค่ะ
แล้วแม่ได้จุดธูปพูดอะไรกับน้ำบ้าง คะ จุด ธูปทุกวันค่ะ
แม่คุยอะไรกับลูกบ้างคะ นะ ให้เรื่องทางตำรวจให้เสร็จลุล่วงนะลูก
ฆาตกรทั้งหลายที่มันทำร้ายน้ำก็ให้เขาไปชดใช้กรรมของเขาซะ
แล้วเรากับน้ำกับแม่ได้กลับบ้านกัน แม่จะรอรับหนู
จนถึงตอนนี้แม่ก็ยังไม่ได้วางแผนอะไรใช่ไหมคะ?
คือตอนนี้ถ้าเท่าที่ฟังนะนั่งคุยกันเราสองคนก็คือที่
ที่ยังไม่ได้วางแผนอะไรเพราะไม่รู้ว่าชีวิตจะเจออะไร ใช่ค่ะ
คือเพิ่งเจอศพที่เราเชื่อว่าเป็นน้ำ
คนที่ถูกกล่าวหาว่าค่าน้ำเพิ่งได้ตัว
แต่ก็ในช่วงนี้แหละปัญหาใหม่ก็เข้ามาก็คือโดนข่มขู่
มูลนิธิให้คำปรึกษายังไงไหมคะหรือว่าแม่ได้บอกทางมูลนิธิ
บอกผ่านไปถึงตำรวจกองปราบหรือยังไงบ้างค่ะ บอกกับทางมูลนิธิค่ะ
บอกกับท่านค่ะท่านแจ้งให้ท่านทราบค่ะว่าท่าน
เมื่อล่าสุดเนี่ยมีคนโทรมาหาเบอร์โทรของฉัน
อันนี้ไม่ทราบค่ะเพราะทางเพชรโทรมาบอกเพราะว่าแม่ยังไม่ได้กลับเพชรบุรีเลยค่ะ
เขามาถามหากับคนรู้จักของแม่หรือเขามาถามหา

ตอนนี้คนในเพชรบุรีรู้เรื่องแล้วเขาคุยกับแม่ยังไงบ้าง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
ใช่ค่ะก็ทางที่เพชรก็โทรมาให้กำลังใจก่อนเพื่อนบ้างอะไรมั่ง เอ่อแล้วก็
คือตั้งแต่วันที่สามแม่ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนี่ค่ะ เขาก็โทร แค่ถามแบบว่าบางครั้งแม่ยังติดธุระอยู่นะเขาก็ยังไม่ติดต่อมากัน เนี่ยค่ะ
แม่ยังไม่ได้เจอหน้ากับโมนาเต็มใช่ไหมคะ?

แม่มีอะไรจะพูดกับเขาไหมถ้าแม่ได้เจอเขา
ก็เหมือนเดิมอะค่ะ ลูกฉันผิดอะไรเนี่ยคะถึงต้องทำร้ายถึงตายถ้าลูกฉันมีโรคประจำตัวป่วยไข้ทำไมไม่พาไปหาหมอ ทั้งที่ลูกฉันก็สุขภาพแข็งแรงดี เอ่อ ที่กระดูกหักกรามหักซี่โครงหักมันหมายความว่ายังไงคะ
คุณแม่เชื่อว่าเรื่องนี้นะคะพอมันคืบมาถึงตอนนี้แล้วยังไงเนี่ย เราต้องเชื่อว่าน้องต้องได้รับความเป็นธรรม

ส่วนในความปลอดภัยของคุณแม่ยังไงให้คุณแม่เนี่ยให้ข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ แจ้งกับตำรวจไว้ตลอด

แล้วก็อย่างตอนนี้เนี่ยที่คุณแม่เจอสื่อหลายๆสื่อที่ช่วยกันเนี่ยนะคะ มีอะไรก็รีบแจ้งพวกเราสื่อไหนได้หมดเลย ค่ะ

ไม่ได้สู้คนเดียวแล้ว ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะคะคุณแม่ยังไงเป็นกำลังใจให้เพราะว่าเข้มแข็งมาตลอดสี่

แม่อยากจะพูดอะไรไหม อัดอั้นอะไรหรือเปล่า?
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทางมูลนิธิปวีนานะคะ ที่ฉันช่วยดิฉันได้ทุกอย่างเลยค่ะแม้กระทั่งการดูแลการเป็นอยู่ ท่านก็ให้กำลังใจมาตลอดทุกวัน ค่ะ

เพราะว่าเป็นคดีในช่วงสองสามวันนี้ที่ก็ทำเอาหลายคนอึ้งนะคะ

แต่ว่าคุณแม่เองช่วงสองสามวันนี้คือสิ่งที่เขารอคอยมาตลอด
แม้ว่าจะต้องยอมรับว่าสิ่งที่เตรียมใจไว้เป็นไปอย่างที่เขาคิด